ไปดูการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านกันดีกว่า

มีอายุร่วมกันกว่าร้อยปีก็ว่าได้
เพราะฉะนั้นรุ่นเล็กเราไปรุ่นใหญ่กำลังมา

เจ๋งมากแต่ละคนนี่แบบเฟี้ยวมาก
ที่สุดเลยโดยเฉพาะคุณลุงเสื้อลายเนี่ย

อายุมากแล้วแปลว่าสายตายังดีอยู่เลยอะ

เก๋มากจริงสำหรับการแข่งขันยิงหนังสติ๊กนะคะ
คนเหนือเนี่ยจะเรียกว่ายิงกง

ก็อาม่าเนี่ยเป็นคนยิงกงไม่เห็นเหรอ

แล้วก็สลับกันยิงทีละนัดทีละนัดไปนะคะ
โดยใช้กระสุนดินปั้นยิงไปที่เป้าเหล็กที่ห้อยอยู่

เชียร์กันเท่าไหร่แต่ว่าใจต้องนิ่งให้พอ จริง
ใครที่ยิงถูกเป้ามากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเองนะ
แล้วก็จะมีการคัดเลือกไปเป็นรอบ
บรรดากองเชียร์โอ้โหเยอะแยะมากมาย

ลูกหลานเป็นภรรยามีพี่ป้านะอามามากมาย
ร้องรำทำเพลงเชียร์กันไปนะคะ
ส่วนของรางวัลสำหรับผู้ชนะที่ยิงเป้าได้มากที่สุดก็คือ

ช่วงแรกพัดลมเสียมาแข่งนะแข่ง
จะได้พัดลมนะคะแล้วก็ยังมีเหรียญวัตถุมง
หลวงปู่จันเกจิดังแล้วก็เงินอีกจำนวนนึงเก่ามากเลยดูดิ
เดี๋ยวอันนี้มีคล้ายแบบเป็นธนูเหรอ?

ใช่มันเป็นการแบบแข่งขันพื้นบ้านไง
วัสดุอุปกรณ์อะไรต่างเอามาเล่นได้ก็เอามาแข่งกันไป
คุณผู้ชมก็เป็นกิจกรรมที่สร้างความสนุกสนาน
ทางเจ้าอาวาสวัดเชียงทองพร้อมด้วยคณะศรัทธาชน
ได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์กีฬาพื้นบ้าน
เพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้ละเล่นกีฬาสนุก

นี่คุณแล้วแม่นจริงคุณตาคนนี้ไม่ธรรมดาคุณดูสิ
จะต้องเป็นนักเลงแน่เลยตอนคุณลุงหนุ่ม
เอาจริงคุณชนะคุณมีประสบการณ์

สมัยเด็กเราก็ชอบเล่นยิงนั่นยิงนี่ยิงนู่น

แม่นมาก คุณแม่นจริง
ไม่น่าเล่า ไม่น่า